เรื่องนี้ค่ะพรานพึ่งจบชีวิตเพราะพึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดแพร่นะคะคือพรานพึ่งเนี่ยก็ออกไปรมควันตีเอารังพึ่งแล้วพึ่งมันแตกรังค่ะคราวนี้ก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในพรานพึ่งนะคะชื่อว่าในลาเรือนคามอายุ๖๒ปีนะคะคือเขาหนีลงน้ำคนอื่นก็กระจัดกระจาย
ไปเขาหนีลงน้ำแต่ปรากฏน้ำตื้นน้ำตื้นตัวมันก็โผล่โอ้โหพึ่งลุมต่อยต่อยต่อยต่อยต่อย โอ้โหคือคงคงโดนเยอะมากจริงๆอะนะคะ โอ้ยขนลุกเลย
เพื่อนกลับมาจะช่วยเนี่ยปรากฏว่าไม่ทันไรก็หงายหลัง
แล้วก็เสียชีวิตนี่แหละค่ะในลาเรือนคำนะคะ
อายุหกสิบสองปีคือเขาบอกสภาพก็คือในใบหน้าของเขา
ตีพึ่งหลวงที่อยู่บนต้นฉำฉากลางนา
ลาเป็นคนที่ปีนขึ้นต้นไม้ไปรมควัน
พอพึ่งแตกรังก็ลุมต่อย
วิ่งหนีเข้าป่าแล้ววิ่งลงน้ำ

ฝูงพึ่งหลวงก็บินตามไปลุมต่อยเลยค่ะ
เพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็วิ่งหนีวิ่งวิ่งจนพ้นระยะ
ก็จุดกองฟางไล่พึ่งจากนั้นเข้ามาช่วย

ของเรานี่นะอันเดียวก็ปวดแสบ
อันเดียวก็ป่วยอันเดียวก็ลาป่วยแล้วอะ
นี่ค่ะคือพอเขาประคองมา
ไปได้สักพักหนึ่งก็ล้มตึงนอนหงาย

นายอนันต์นี่ก็โดนหลายสิบตัวเหมือนกันนะคะ

จริงแล้วชวนกันมาตีตั้งแต่วันพุธที่เก้า
แต่นายลาเป็นคนบอกเองบอกวันที่เก้าเลิกไม่ดี
เพราะมีคนทักแล้วตรงกับวันพระด้วย

แต่ก็เนี่ยค่ะเกิดเหตุการณ์เรื่องเศร้าขึ้นค่ะ
บนนี้ มีคนตีคนอย่างมันหวาแกบอกเอา เราแกจะเอาวันนี้เอาไปตอนดีกว่า โอ้จีไหวเอา
คือพึ่งหลวงรังนี้นะคะ
จริงก็มีประเด็นกับนายลาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วยเหมือนกัน

ในลาก็เคยมาตีรังพึ่งรังนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง

พึ่งก็กลับมาทำรังที่เดิมที่เดิมเลยนะ
นายลาก็กลับมาตีอีกครั้งหนึ่ง
ก็นำไปสู่เรื่องสลดที่เกิดขึ้นนะคะ

มันเป็นความแบบอาฆาตของพึ่งหรือเปล่านะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดตอนิมิตรค่ะ

ซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลของในลาเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านก็ยังคุยกันประเด็นนี้นะคะ
ว่ามาจากอาถรรพ์เจ้าที่แรงหรือเปล่า

จะไม่ทำอะไรกับพึ่งหลวงกับรังพึ่งหลวง
เพราะว่าไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาก่อน

ที่มีการเข้าไปตีรังพึ่งจนถูกรุมต่อย
คือกำนันก็บอกว่าเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์เจ้าที่ค่ะ
เขาเล่ากันว่ายังไงคะ ก็มัน
มันมันเหมือนกับเป็น เป็นเป็นเป็นเจ้าที่เกี่ยวกับ พวกห่วงที่อะไรพวกนี้
คนแปลกหน้าเข้าไปก็จะทำให้ไม่เจ็บเป็นไข้เป็นไม่สบายก็มั่ง
ก็คือชาวบ้านก็จะรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ จะรู้กันอยู่แล้ว

ใช่ ก็จะไม่มีใครไป ไม่มีใครไป อ๋อที่

ก็รู้ฮะเขาก็บนวันสารเก่า
คือชาวบ้านเขาบอกว่าตรงจุดนั้นถ้าไม่มีความจำเป็น

เพราะว่าเข้าไปแล้วกลับออกมามักจะป่วย
บางคนถึงขั้นนอนรักษาที่โรงพยาบาลไม่หาย
ต้องเอาเครื่องเส้นไหว้ตามความเชื่อไปกราบ
ขอขมาเจ้าที่ถึงจะหายคือก็เป็นความเชื่อค่ะ
ส่วนครอบครัวของนายลาเองไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไร
เพราะว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ศพของนายลาจะชาปนกิจวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ